วันนี้เข้าสู่วันที่สามแล้วนะคะตามที่มีกระแสข่าวว่า
เพื่อที่จะเข้าไปตรวจสอบภายในวัดพระธรรมกาย
เพื่อจับกลุ่มพระธรรมชโยนะคะซึ่งเป็นเจ้าอาวาสกิตติมศักดิ์ของทางวัด
แต่ว่าณจนถึงวันนี้แล้วนะคะยังไม่มีความเคลื่อนไหว
คำว่าไม่มีความเคลื่อนไหวคือยังไม่มีเจ้าหน้าที่นำหมายค้น
เข้าไปขอค้นที่วัดพระธรรมกายแต่อย่างใดนะคะ
ขณะที่ตำรวจได้แจ้งความดำเนินคดีกับวัดพระธรรมกายเพิ่มเติม
รวมแล้วตอนนี้เป็น สี่สิบสาม คดีนะคะ
ติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดค่ะจากคุณภูริพัฒน์บุญนิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะเชิญค่ะ
วัดพระธรรมกายถูกแจ้งข้อกล่าวหารวม สี่สิบสาม คดีนะครับ
ซึ่งทั้งหมดนั้นไม่รวมกับคดีฟอกเงินของสหกรณ์เครดิตยูเนียนครองจันทร์
รวมถึงคดีบุกลุกป่าสร้างสถานปฏิบัติธรรมทั้งสองแห่ง
สำหรับบรรยากาศภายในวัดของวันนี้นั้นยังคงมีบรรดาศิษยานุศิษย์เดินทางมาสวดมนต์กันอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงมาตรการรักษาความปลอดภัยที่มีอยู่อย่างเข้มงวดครับ
ที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานีตั้งแต่เช้ามืดจนถึงขณะนี้
ยังคงไร้วี่แววของเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าตรวจค้น
เพื่อเข้าจับกลุ่มพระเทพยานมหาหมุณีหรือพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาตามหมายจับภายหลังจากกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ขออนุมัติหมายค้นและสารอนุมัติหมายตามที่ขอ
คือตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบหก ธันวาคม ซึ่งวันนี้ถือเป็นวันที่สามแล้ว
แต่ก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจค้น
ซึ่งส่วนทางกับฝากฝั่งของวัดพระธรรมกาย

ที่เป็นเจ้าหน้าที่ของวัดไว้ทุกประตูอย่างเข้มงวด

มีศิษยานุสิตทยอยเดินทางมารวมตัวกันตั้งแต่เช้ามืด
เพื่อลงทะเบียนเข้าไปสวดมนต์ภายในด้านใน
ซึ่งบางส่วนนั่งปิดทางเข้าออกบริเวณประตู

เพื่อนิมนต์พระสงฆ์มานั่งสวดมนต์ปิดทางเข้าเช่นเดียวกัน
โดยจุดนี้จะมีเจ้าหน้าที่วัดคอยตรวจสอบบุคคลเข้าออกอย่างเข้มงวด
ทีมข่าวยังไปสำรวจบริเวณหน้าประตูสี่
ภายหลังจากวานนี้เจ้าหน้าที่จากกรมธนาลักษณ์

ได้เข้าตรวจสอบสิ่งกีดขวางบนพื้นที่สาธารณะไปเมื่อวานนี้
ล่าสุดวันนี้ทางวัดมีการนำฟิวเจอร์บอร์ดมาติดตั้งไว้
อีกทั้งยังนำโครงเหล็กและแลนสีเขียวมาตั้งไว้ด้านหน้าประตู
เพื่อไม่ให้คนภายนอกเข้าไปสอดส่องภายในได้
ส่วนบริเวณสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก
ซึ่งเป็นสะพานเชื่อมระหว่างวัดพระธรรมกายกับคลองสาม
ในเขตโครงการส่งน้ำบำรุงรักษารังสิตเหนือ
บริเวณตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งอยู่ด้านบนประตูสี่นั้น
มีเจ้าหน้าที่ของวัดและพระมาคอยสังเกตการณ์อยู่บนสะพานด้วย

เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายชัดเจนครับ
โดยรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการ

และพบว่าวัดพระธรรมกายถูกแจ้งข้อกล่าวหารวม สี่สิบสาม ข้อหา
ข้อหาบุกลุกจากการสร้างสะพานข้ามครอง

คดีทำให้เสียทรัพย์จากการวางตะปูเรือใบ
คดีก่อสร้างอาคารโดยไม่ได้รับอนุญาต
คดีขุดบ่อบาดานโดยไม่ได้รับอนุญาต
และคดีหมินประมาทที่อดีตอธิบดีกรมป่าไม้แจ้งความดำเนินคดีไปก่อนหน้านี้
พร้อมยังกำชับให้ตำรวจและทหาร
ตั้งจุดตรวจค้นอาวุธและช่วยเหลือประชาชน
เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและป้องกันเหตุแทรกซ้อนทั้งเจ็ดจุด

เพื่อป้องกันเหตุแทรกซ้อนจากผู้ไม่หวังดีเข้ามาสร้างสถานการณ์อีกด้วยครับ
ซึ่งภายหลังจากถูกแจ้งข้อกล่าวหานั้น
จะมีแถลงการหรือท่าทีใดออกมาครับ
ภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ